อาหารไทยดังไกลระดับโลกอีกแล้วคุณผู้ชม
แต่เป็นอาหารประเภทไหนและได้ติดอันดับของอะไรติดตามในเช้านี้ต้องรู้

โดยที่ประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบัน
เขามีความกังวลภาระต้นทุนของผู้ประกอบการอยู่ในระดับสูง
โดยเฉพาะต้นทุนค่าไฟฟ้าที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.
เตรียมพิจารณาค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติ
ลง ยี่สิบ สตางค์ต่อหน่วยครับเขาอยากจะลดนะ
แต่ทางกกรไม่เห็นด้วยกับกกพครับ
เพราะพิจารณาแล้วว่าค่าไฟฟ้าควรจะอยู่ที่ไม่เกิน สี่บาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วย
เนื่องจากปริมาณก๊าซจากแหล่งเอราวันผลิตได้เพิ่มขึ้น
ลดการนำเข้าก๊าซจากต่างประเทศลดลง
ราคาพลังงานโลกมีแนวโน้มลดลงต่อเนื่อง
ซึ่งกกรจะทำหนังสือเสนอนายกรัฐมนตรี
ให้กำหนดค่าไฟ สี่บาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อหน่วยหรือน้อยกว่านี้ครับ

โดยทางธนาคารแห่งประเทศไทยต้องออกมาเตือนเองเลยว่า
เรื่องนี้ตอนนี้มีมิจฉาชีพแอบอ้างเป็น
นายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนรพุทธ
ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย

เผยแพร่ข้อมูลหลอกลวงให้ลงทุนรูปแบบต่าง

ใครเจอแบบนี้อย่าได้หลงเชื่อ
ที่สำคัญอย่าไปแชร์ต่อเด็ดขาดนะครับ
และเรื่องนี้เป็นความภูมิใจในวงการอาหารไทยอีกแล้วนะครับ
จัดอันดับ ห้าสิบ เมนูไก่ที่ดีที่สุดในโลก
มีเมนูไก่ของไทยติดสองอันดับด้วยกัน
ก็คือข้าวหมกไก่ครับติดอันดับสามสิบ
แล้วก็ไก่ย่างติดอันดับ สี่สิบหก ครับ
ทำให้ร้านขายไก่ย่างยอดขายเพิ่มจากเดิมอีก
อย่างร้านขายไก่ย่างส้มตำและอาหารอีสานในจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ลูกค้าก็แวะเวียนมาเลือกซื้อกันอย่างต่อเนื่อง

พ่อค้าแม่ค้าก็ภูมิใจครับที่เมนูไทยพื้นบ้านกลายเป็นที่นิยม
อย่างเช่นไก่ย่างเขาสวนกวาง
ของดีจังหวัดขอนแก่นก็พลอยได้อานิสงส์ไปด้วย
หมดทุกวันนะเอามากี่วันหมดทุกวัน
นี่วันละสองร้อยกว่าตัวก็หมดเลยครับ